อีกหนึ่งเรื่องก็ต้องฝากเตือนกันสำหรับคนที่ชอบใส่เครื่องประดับหรือว่าของมีค่าในตัวเยอะ
เพราะว่ามันก็ล่อตาโจรนะฮะใช่แม่ค้าขายดอกไม้ท่านหนึ่งนะฮะ
ก็ใส่ทองในคอไว้สี่บาทคุณผู้ชมเดินไปเข้าห้องน้ำ
คนร้ายขับรถเก๋งมาจอดแล้วก็เดินตามเข้าไปเอาปืนไปจี้
นะฮะมีการยิงปืนขู่ถ้าไม่ถอดมาน่าจะยิงให้ตาย
สุดท้ายต้องถอดให้เขาไปได้ทองไปสี่บาทแล้วก็หลบหนีไปอย่างลอยนวลครับ
ตอนสักห้าทุ่มของเมื่อคืนนะฮะนางสาวกัญญาคุ้มวงอายุสี่สิบปี
เป็นชาวอำเภอพระสมุทรเจดีที่สมุทรปราการ
ก็เป็นแม่ค้าขายดอกไม้ขายพวงมาลัยครับในตลาดย่านพระสมุทรเจดี
เพราะว่าเขาถูกคนร้ายขับรถเก๋งติดตาม
แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงข่มขู่ชิงทองไปสี่บาท
คาห้องน้ำในตลาดเลยครับ

พบคนร้ายเป็นผู้ชายสูงผอม

แต่งกายใส่หมวกแก๊ปสีดำสวมเสื้อ
ยืดสีดำกางเกงขายาวสีดำ

แล้วก็ใช้ปืนขู่ถอดสร้อยออกมาทั้งหมดเลยนะ

ขัดขืนคนร้ายใช้ปืนยิงขู่

สองบาทหนึ่งเส้นสร้อยข้อมืออีก

ได้ไปเบ็ดเสร็จก็สองเส้นก็เป็นสี่บาท
แล้วพอได้ทรัพย์สินไปคนร้ายก็วิ่งออกไป

คันหนึ่งเป็นเก๋งสีขาวไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบทะเบียนครับ

แล้วก็ขับหลบหนีไปที่บริเวณด้านถนน

ใครที่ชอบใส่พวกข้าวของเงินทองในตัวเยอะก็ต้องระวัง